ชาวสวนก็ทราบกันดีว่าเรื่องของการปลูกดาวเรืองเนี่ย
ถือว่าทำได้ยากเลยนะคะฝนตกหนัก
แต่ชาวสวนที่อำเภอภูเรือจังหวัดเลยก็พร้อมที่จะปลูกค่ะ
เพื่อที่จะให้เพียงพอต่อความต้องการที่จะใช้

ชาวสวนเร่งลงมือกรอกดินลงถุงดำเพื่อนำไปเพาะปลูกดาวเรืองตามคำสั่งซื้อก่อนหน้า
ที่มีเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม้ดอกไม้ประดับบ้านน้องบง
แต่ปีนี้มีคำสั่งซื้อเข้ามาแล้ว หนึ่งล้านสามแสนต้น
เดี๋ยวนี้แม้แต่คนไม่เคยทำที่ในหมู่บ้าน
ที่เจ้าไม่เคยทำก็หันมาทำดาวเรืองเพิ่มขึ้น
เฉพาะปีนี้นะครับ มาเพิ่มขึ้นอีก
ผมเห็นน้องน้องเขาที่ที่ทำเพิ่มใหม่ก็ สี่ห้าเจ้า
ที่มาคุยกับผมมาปรึกษามาขอคำปรึกษา

เพราะของกลุ่มกลัวตอนนั้นมาผลผลิตจากกลุ่มเนี่ยอาจไม่พอแล้ว
จะไปดึงดึงตรงนั้นมาช่วยอีกทีหนึ่ง
ที่ผมบอกว่าคือยอดเนี่ยมันไม่ที่จริงอย่างว่าล้านหนึ่งอะมันมันมันไม่อยู่อยู่แล้วเนี่ย

ส่งผลให้ราคาดาวเรืองหน้าสวนจากเดิมต้นละ สี่ถึงห้า บาท
ขึ้นมาเป็น หกถึงเจ็ด บาทในปีนี้
แต่ต้นทุนก็เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน
อย่างดินจากเคยขาย สามร้อย บาทเป็น สี่ร้อย บาทต่อคันรถ
แกลบเหลืองจาก หนึ่งพันห้าร้อย บาท เป็น สองพันห้าร้อย บาทต่อคันรถ
เมล็ดพันธุ์ซองละ แปดร้อย บาท เป็น เก้าร้อยห้าสิบ บาทถึง หนึ่งพัน บาทต่อซอง
อีกทั้งยังมีความเสี่ยงจากโรคแมลงต่าง
เนื่องจากจะต้องปลูกในช่วงฤดูฝน
เพื่อให้ดาวเรืองบานในเดือนตุลาคม

เพราะคือตอนแรกเขากลัวก็คือกลัวทำไม่ได้
เพราะสภาพดาวเรืองเนี่ยช่วงหน้าฝนมันจะทำยากหน่อยหนึ่ง
เพราะเกี่ยวกับพวกโรคภัยเนี่ยไอ้เล็กๆนี่ก็เพี้ยไฟ
คือไฟแล้วก็ลาพวกใบหยิกพวกอะไรเนี่ย
เพราะถ้าได้เพี้ยไฟลงปั๊บเนี่ยเขาจะไม่ไม่กินปุ๋ย

แล้วทีนี้เราแก้ปัญหายังไง
แก้ปัญหาก็ต้องสารเคมีเข้ามาช่วย
ต้องสารเคมีมันถ้าเราเอาสารเคมีเข้ามา

คำสั่งซื้อส่วนใหญ่มาจากหน่วยงานราชการเทศบาลสำนักงานเกษตร
ไปจนถึงพ่อค้าคลองสิบห้าและที่อื่นที่มักสั่งซื้อเพื่อนำไปขายต่อ
โดยทุกวันนี้จะต้องทยอยส่ง สองถึงสาม วันต่อครั้ง
ครั้งละ สามพัน ถึง สามพันห้าร้อย ต้น
ดาวเรืองอายุประมาณ เจ็ดสิบ วันที่เห็นนี้
จะเป็นดาวเรืองที่พร้อมออกดอกค่ะ
ไซส์ขนาดนี้นะคะจะได้รับความนิยมจากลูกค้ามากที่สุดค่ะ
เพราะว่าจะมั่นใจได้ว่าจะมีดอกแน่นอนค่ะ
โดยราคาหน้าสวนตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ต้นละเจ็ดบาทค่ะ
แม้ต้นทุนและความเสี่ยงต่อโรคจะเพิ่มมากขึ้น
แต่ชาวสวนก็พร้อมที่จะผลิตให้ได้มากที่สุด
ทำให้ชาวสวนบางรายต้องขยายพื้นที่
โดยการนำต้นดาวเรืองบางส่วนไปวางไว้ในสวนลำไย
เพราะพื้นที่มีไม่เพียงพอ
จากดาวเรืองชาวสวนยังได้แบ่งพื้นที่บางส่วน
ปลูกไม้ดอกชนิดอื่นที่ให้สีเหลืองเช่นดอกสร้อยไก่บานชื่นแคระ
โดยเน้นโทนสีขาวและสีเหลืองเป็นหลัก
เพื่อให้เป็นทางเลือกให้กับลูกค้าได้ใช้ประดับในช่วงเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน